ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับทหารคนหนึ่งนะครับที่พิศนุโลก
คือเมื่อวานนี้เนี่ยภรรยาก็ตามหาทั้งวัน
เห็นว่าหายไปนานขี่รถจักรยานยนต์ตามหาสามีที่ขับรถออกจากบ้านไปไปกับสุนัขตัวหนึ่ง
แล้วไปเห็นข้างทางตอนค่ำๆเมื่อวานนะว่ากู้ภัยเนี่ยเขากำลังช่วยเหลืออุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียหลักตกข้างทาง
ไปเห็นสุนัขก็คือหมาที่ว่าสามีเอาไปด้วยมันนั่งอยู่ที่ที่ตรงจุดที่เขากำลังกู้เหตุกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต

คือตอนที่ถามหาสามีว่าเอ๊ะทำไมยังไม่กลับบ้านเนี่ย มาเห็นรถก็ยังก็ยังไม่เท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะ

บาดเจ็บด้วยนะขามันเหมือนกับมีบาดแผล ช่วงที่รถชนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ขับรถมานะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับชื่อจ่าสิบเอกนิรุธนะฮะ
นามสกุลเพื่อนฝูงอายุสี่สิบสองปีนะครับ

ไปตกร่องกลางถนนชนต้นไม้เสียชีวิตนะครับ
ถนนเลี่ยงเมืองสายสามแยกซีพี
ที่สี่แยกประโดกนะครับในพื้นที่ตะบนสมแข

สุนัขตัวนี้นะฮะมันนั่งเฝ้ารถเฝ้าร่างของเจ้านายของมันไม่ห่างเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
คือก่อนหน้าที่จะมาเจอเนี่ยนะฮะที่ภรรยามาเจอเนี่ย
ทางสพเมืองพิศนุโลกแล้วก็กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก่อนนะครับ
ว่ามีรถยนต์เนี่ยเสียหลักนะแล้วก็พังยับเยินเลยนะครับ
ตกอยู่ที่ร่องกลางถนนใกล้กับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่หักโค้นอยู่
พอมาตรวจสอบพบจ่าสิบเอกนิรุธคนขับเสียชีวิตอยู่ในรถ
มีบาดแผลชะกันที่หน้าผากนะครับกระโหลกศีรษะแตก
แล้วมีสุนัขตัวหนึ่งนะมันเป็นตัวเมียนะฮะ
บาดเจ็บเล็กน้อยที่ขานะครับมันนั่งเฝ้ารถแบบไม่ไปไหนเลย
ค่ะเพราะเจ้านายมันอยู่ในรถ
ภรรยานี่ก็ตามหาสามีอยู่ขี่รถมาก็มาเจอพอดี
ภรรยาของจ่าสิบเอกนิรุธบอกว่าจ่าสิบเอกนิรุธ
เมื่อวานนี้ขับรถออกจากบ้าน เพื่อจะไปหาเพื่อนในค่ายทหาร
โดยพาสุนัขตัวนี้ที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยแล้วรักมันมากเนี่ยไปด้วย
พาขึ้นรถไปด้วย คือภรรยาบอกก็สังหรณ์ใจอยู่เหมือนกันนะ
เพราะปกติสุนัข สามีไปไหนเนี่ยไม่เคยพาสุนัขไปด้วยเลยนะฮะ ค่ะ
คือมีอยู่สี่ตัวนะแต่เมื่อวานนี้ไม่รู้ทำไมเอาไปตัวหนึ่ง
เป็นตัวที่เขารักมากทีนี้เห็นว่าไม่กลับบ้านสักที
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกตามหาสามีมันเย็นมันค่ำแล้ว
ขี่รถมาได้ยี่สิบนาทีมานี่ฮะถนนแถวนี้เห็นกู้ภัย
กำลังทำงานปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ พอมาใกล้ๆนี่ตกใจเห็นรถสามี
ทีแรกเห็นรถเอารถเก๋งสีบอลรุ่นเดียวกันเลยแบบนี้
แต่พอเข้ามาถึงเนี่ยแล้วมาเจอนี่ฮะนี่หมาที่บ้านมันนั่งอยู่แล้วมันเห็นเธอ
มันเห่าเลยฮะ แล้วอาการมันเสื่องซึมพอมาถามเขาอก
คนขับตายแล้ว ใจแทบสลายนะครับ ส่วนทางกู้ภัยที่มาช่วยเหตุตรงนี้นะครับ
บอกว่าพอมาตรวจสอบพบว่าคนขับเสียชีวิตไปแล้วนะครับมีสุนัขตัวหนึ่งเฝ้าอยู่ข้างร่างของคนขับ
ที่อยู่ในรถเนี่ยไม่ไปไหนเลยลักษณะห่วงเจ้าของมากไม่ยอมให้กู้ภัยเข้าใกล้เลย
ภรรยาของผู้ตายมาถึงนั่นแหละ ถึงพาสุนัขออกมาได้
แล้วกู้ภัยถึงไปเอาศพ ของผู้ที่เสียชีวิตออกมาจากรถได้
ผู้เสียชีวิต นอน นอนลงมากับทางเบาะนะครับแล้วก็มีหมา
ด้วยครับหนึ่งตัว นอนอยู่บนตัวเจ้าของครับนั่นเกือบห้านาทีครับภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ขับรถตามมา
เมื่อวานนี้อาจขับรถมาด้วยความเร็วแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ
แล้วก็รถก็ตกร่องกลางถนนตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อไป